ขีดเส้นใต้เมืองไทยช่วงนี้
ต้องเว้นเรื่องอื่นไปสักระยะหนึ่งก่อน

เพราะนี่คือช่วงที่การเมืองเข้าได้เข้าเข็ม
ว่าตกลงรัฐบาลจะเป็นใคร
ซีกไหนใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี

ฉะนั้นแต่ละวันของความเคลื่อนไหวทางการเมือง
แต่ละจุดแต่ละช็อตมีความหมายครับ

อย่างเมื่อวานนี้สิบเอ็ดพักเล็ก
เขาประกาศรวมตัวกันชัดเจนแล้ว
ว่าเขาจะสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐ

และหนุนพลเอกประยุทธ์
เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ

พักสิบเอ็ดเสียง ไม่มาก
แต่ว่าเมื่อมีความชัดเจน

มีนัยยะทางการเมืองพอสมควรครับ
อย่าไปคิดว่าสิบเอ็ดพักสิบเอ็ดเสียง
ไม่สำคัญนะครับมีความสำคัญ

เป็นก้าวแรกที่จะทำให้ฝากฝั่งพลังประชารัฐ
มีเสียง เมื่อไปบวกกับสวแล้วเนี่ย
เกินครึ่งของสสบวกสว
เมื่อเกินครึ่งก็จะทำให้
การโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้เลย

พักพลังประชารัฐมีหนึ่งร้อยสิบหกเสียง

ได้แค่สามร้อยหกสิบหกเสียง

ถึงครึ่งต้องสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง

ต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง
ฉะนั้นการมีสิบเอ็ดพักเล็กเข้ามา
ก็แปลว่าถ้าจะใช้เกมเลือกนายกก่อน
แล้วค่อยจัดสูตรผสมรัฐบาลทีหลัง
ใครมาก่อนใครมาหลังใครมาไม่มาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เลือกนายกยืนนิ่งเอาไว้ก่อนทำได้ครับ
พักนี่แหละ มาทำให้เลือกนายกรัฐมนตรีได้
เสียงเกินครึ่งไปตั้งสองเสียง
นี่กรณีที่เอาสวมาโหวตด้วยนะครับ
ฉะนั้นนี่ไงถึงบอกว่ามีความหมาย

ถ้าใช้เกมเมื่อโหวตนายกแล้วได้นายกแล้ว
อำนาจการเจรจาของพรรคพลังประชารัฐก็จะมีมากขึ้น

เมื่อเป็นรัฐบาลแน่อำนาจต่อรองมีมากขึ้น
พักต่างที่มาเจรจาหรือไปเจรจากับพักต่าง
พรรคพลังประชารัฐก็จะมีอำนาจต่อรองมากขึ้น
มากกว่าที่ยังไม่แน่ว่าใครจะเป็นนายก
ฉะนั้นถ้าเดินสูตรนี้แปลว่า

แล้วก็เจรจากับพักต่าง
แม้กระทั่งพักที่อยู่ฝาก เพื่อไทย
ถ้าสมมุติทางนี้ได้นายกแล้ว

ที่กอดกันแน่นก็อาจจะหลวม
และที่หลวมก็อาจจะโยกมาทางฝั่งนี้ได้
การเมืองก็เขาก็เป็นกันแบบนี้
ฉะนั้นสิบเอ็ดพักเล็กเมื่อวาน
อย่าคิดว่าไม่มีความหมายนะครับ
มีครับแต่ว่าแน่นอนอะ
สูตรทันการเลือกนายกก่อนอย่างนี้เนี่ย

ต้องผ่านด่านการเลือกประธานสภาก่อน
เพราะว่าถ้าประธานสภาเป็นของอีกฝากหนึ่ง
แล้วรัฐบาลเป็นของอีกฝากหนึ่ง

ผมจึงบอกว่าสิบเอ็ดเสียงเมื่อวานนี้

เป็นก้าวแรกที่จะทำให้เลือกนายกได้
แล้วก็ถ้าดูตามหน้าไพ่

คนเมื่อวานนี้

แล้วมีคนถามว่าสิบเอ็ดเสียง

เขาจะเวลามีตำแหน่งจะทำยังไง

เขาไม่เจรจาต่อรอง
เขาต้องการให้ประเทศมันเดินหน้าไปได้
แต่ว่าแน่ในทางการเมืองต้องมีตำแหน่ง
ถามว่าสิบเอ็ดเสียงจากสิบเอ็ดพัก
ใครจะมีตำแหน่งให้จับตาไปดง
พลตรี ทรงกรดทิพรัตน์ครับ
พลตรีทรงกรด เป็นหัวหน้าพัก พลังชาติไทยครับ

เพราะว่าหนึ่งพลตรีทรงกรดเป็นหัวหน้าพัก
ที่ในบรรดาสิบ สิบเอ็ดพักเนี่ยเสียงเขามากกว่าเพื่อน

เขาเป็นพักสุดท้ายที่
ถ้าคิดกันสิบหกเสียงเนี่ย
พักเนี่ยเขาได้เป็นพักสุดท้ายนะ

ถ้าต่ำกว่า เจ็ดหมื่น ไม่ได้เขาจะเป็นพักที่สิบหก
แต่เมื่อกรกตประกาศออกมามีอีกสิบพักเพิ่มขึ้นมา
ทรงกรด จึงเป็นพรรคที่เรียกว่าเป็นหัวกระบวนหัวลากให้พรรคอีก
สิบพรรค เข้ามาร่วมกับรัฐบาล อีกทั้งพลตรีทรงกรดคนนี้ก็เคย
ทำงานเชื่อมอยู่กับคอสช เขาเคยเป็น ผู้ที่มีอำนาจ ได้
รับมอบหมายให้รับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนประชาชนของข้อ
สชนี่แหละ ฉะนั้น ขีดเส้นใต้ฟันธงได้ว่า สิบเอ็ดพรรค
นี้จะมีรัฐมนตรีอย่างน้อยหนึ่งคน และจะเป็นพลตรีทรงกรด
นี่แหละเพราะว่าด้วยเหตุผลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างที่
ว่า ถัดมา ประเด็นขั้วที่สาม ที่เป็นข่าวแพร่มมา
สองสามวันเนี่ย อันนี้ในทางการเมืองบอกได้เลยว่าเรื่องนี้
ก็โผล่ขึ้นมา แล้วก็ จะเป็นคลื่นกระทบฝั่งหายไป มัน
เป็นไปได้ยากครับ เป็นไปได้ยากที่จะมีขั้วที่สามเกิดขึ้น
ก็ยังเหลือสองคั่วเดิมนั่นแหละ ถัดมาถามว่าประเด็นความชัดเจน
ของพักสองพักที่เป็นตัวแปรสำคัญตกลงเอายังไง
พรรคประชาธิปัตย์ วันพรุ่งนี้วันที่สิบห้า
เขาจะเลือกหัวหน้าพัก เลือกกรรมการบริหารพัก
ต้องรอว่ามติของกรรมการบริหารพักเอายังไง
จะให้ประชาธิปัตย์เดินไปทางไหนก็มีสองทางเท่านั้น
ไปร่วมกับพักพลังประชารัฐหรือเป็นฝ่ายค้านอิสระ
ฉะนั้นของประชาธิปัตย์รอวันพรุ่งนี้ ของภูมิใจไทย
ของภูมิใจไทยคุณอนุทินบอกเมื่อวานว่ารอวันที่ยี่สิบ
ประชาธิปัตย์รอพรุ่งนี้ภูมิใจไทยรอวันที่ยี่สิบ
ก็จะได้มีความชัดเจน ก็ได้มีความชัดเจน
ฉะนั้นการเมืองต้องใจเย็นอีกนิดนึงพรุ่งนี้รอของประชาธิปัตย์
แล้วก็มารืนนี้ ไม่ใช่มารืนสิ วันที่ยี่สิบ
รอความชัดเจนจากภูมิใจไทย ส่วนอีกพรรคหนึ่งที่
ไม่รู้จะเอายังไงกันแน่พักเศรษฐกิจใหม่
ของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ ซึ่งล่าสุดเนี่ยยังยืนยันอยู่ว่าจะจับมือ
ลงศัตยบันกันไว้แล้วกับฝากเพื่อไทย คงยังอยู่กับฝากเพื่อไทยว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่ว่าอาการของคุณมิ่งขวัญเมื่อวานนี้ก็แปลก
ถ้ามั่นใจว่าตอบคำถามได้ว่าอยู่กับฝากเพื่อไทย ทำไมจึงเกิดปรากฏการณ์นี้
หนังสือพิมพ์ลงวันนี้ ว่าเมื่อวานนี้คุณมิ่งขวัญไปรายงานตัวที่สภาใหม่
แล้วปรากฏว่า นั่งอยู่ในสภาสองชั่วโมงฮะ นักข่าวก็เฝ้ากันอยู่ข้างนอก
เพื่อคงจะต้องตั้งคำถามว่าตกลงเศรษฐกิจใหม่เอายังไง
สุดท้าย คุณมิ่งขวัญต้องเลาะเลาะออกไปด้านหลังลบนักข่าวออกไปครับ
อาการอย่างนี้ คนทำข่าวเก่าอย่างผม อ่านหน้าไพ่ได้ว่ายังไม่แน่
เออยังไม่แน่ฉะนั้น ถ้าคุณมิ่งขวัญไปสูตรสองร้อยห้าสิบสามเสียง
ของพรรคพลังประชารัฐเดิม บวกหกเข้าไป ก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบเก้า
อ้าวถ้าสองร้อยห้าสิบเก้า พอหายใจหายคอได้นิด
หน่อยหน่อยดีขึ้นกว่าเดิม ฉะนั้นอาการของคุณมิ่งขวัญ
เมื่อวานนี้ส่อสัญญาณว่าไม่แน่ ฉะนั้นนี่คือ วันต่อวัน
ที่จะมาขีดเส้นใต้ว่า การเมืองมันไปถึงไหน
เขาจะได้รัฐบาลเมื่อไหร่ แต่ว่าแน่นอนครับ ยังไงยังไง
ก็ยังยืนยันว่าเป็นรัฐบาลที่มีเสียงปริ่มน้ำ
และจะเป็นรัฐบาลที่มีเสียง เกินครึ่งน้อยที่สุด
ตั้งแต่มีรัฐบาลมาคอยดูเถอะ วันนี้จึงมีหัวข่าวนี้ปิดท้าย
เอามาจากหน้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ไทยโพสต์ก็พาดหัวว่า
ครัวเรือนหนี้พุ่ง ตลาดทุนห่วงรัฐบาลไร้เอกภาพ
รออีกไม่กี่อึดใจครับ เราจะได้เห็นภาพรัฐบาลใหม่ชัดเจนขึ้น
แล้วก็จะพยายามนำมาสรุปวันต่อวันอย่างนี้ครับว่าแต่ละวัน
เรื่องมันไปถึงไหนยังไงฮะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เพราะอะไรก็เป็นไปได้ใช่ไหมฮะในช่วงนี้
อะไรก็เป็นไปได้หัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองจริงครับ
แต่ในฐานะประชาชนก็รอนะฮะเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้กับประชาชนนะอาจารย์นะ นะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
ข้นเรื่องการเมืองแบบนี้อย่างต่อเนื่องด้วย
นี่วันนี้วันที่สิบสี่นะคุณอีกสิบวันจะครบสองเดือนของการเลือกตั้ง
แต่โอ้โหดูแต่ละวันสิมันมีอะไรให้ต้องติดตามกันอยู่ตลอดเลยนะ